ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ได้นำตัวคนรับใช้ที่ถูกหญิงไก่ที่เป็นนายจ้าง
แจ้งความว่าลักทรัพย์ไปพบกับตำรวจกองปราบรามนะคะ
เพื่อแจ้งความกลับไปยังหญิงไก่

แล้วยังขอร้องให้ตำรวจตรวจสอบประวัติหญิงไก่ด้วยนะคะ
เพราะว่าเคยแจ้งความดำเนินคดีกับคนรับใช้
ในคดีลักษณะดังกล่าวมาแล้วหลายครั้งค่ะ
นายสงการอัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ

นำผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ในจ้าง
ที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดี
หลังจากมาร้องเรียนว่าถูกคมขู่
ให้รับสารภาพว่าลักทรัพย์ภายในบ้าน
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกอง

ซึ่งเป็นในจ้างในข้อหาแจ้งความเท็จ
กรณีแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เสียหายในข้อหารักทรัพย์มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท

ทีมทนายความกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

ข่มขู่คนรับใช้ให้รับสารภาพ
จนถูกดำเนินคดีลักทรัพย์และถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ

และจะให้ตำรวจกองปราบปรามตรวจสอบคดีย้อนหลัง

พร้อมกันนี้ยังเตรียมเข้าสอบปากคำผู้ต้องหาในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

และเชื่อว่าจะสามารถดำเนินคดีกับนายจ้าง
ข่มขู่คนรับใช้ภายในบ้าน
โดยมีพฤติการลักษณะเดียวกันถึงห้าคน
และเตรียมนำผู้เสียหายที่เหลือเข้าร้องทุกข์เพิ่มเติมด้วยค่ะ